คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีรถกระบะคันหนึ่งพยายามจะขับแซงซ้ายนะครับ
แต่ว่ารถที่อยู่คันหน้านั้นก็เบี่ยงออกเลนซ้ายพอดี
เฉียวชนกันเสียหลักตกลงเกาะกลางถนน
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถเก๋งคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนในช่องทางด้านขวา
ซึ่งด้านหน้ามีรถบัสขวางอยู่ แต่ขณะที่กำลังเปลี่ยนออกไปวิ่งเลนซ้าย
จู่ก็มีรถกระบะพยายามแซงซ้ายขึ้นมาก่อนที่จะเฉียวชนกันแล้วเสียหลักตกลงไปร่องกลางถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงทางลงสะพานข้ามแยกบ้านบึงพัฒนา ถนนสาย สามสี่สี่
ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี มุ่งหน้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตำรวจสพบ้านบึงสอบปากคำนายธีรพัฒน์น้อยกุลอายุ สามสิบสอง ปี คนขับรถกระบะทราบว่า
หลังจากข้ามสะพานสี่แยกบ้านบึงพัฒนา เห็นรถเก๋งขับอยู่ด้านหน้า และมีรถบัสขับแช่อยู่เลนขวา
ขณะเร่งเครื่องพยายามแซงซ้ายรถทั้งสองคันขึ้นไป รถเก๋งก็เบี่ยงออกเลนซ้ายเพื่อแซงรถบัสเช่นกัน จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าช่วยเหลือนางพันนีสอนแก้วอายุ ยี่สิบเก้า ปี ภรรยาคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ที่ได้รับบาดเจ็บติดภายในหลังพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้ออีกคันบริเวณหน้าที่พักสายตรวจบางอ้อ
ถนนสายบ้านนาบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ

จากการสอบถามสามีของผู้บาดเจ็บทราบว่า

พุ่งชนท้ายรถคันหน้าอย่างจัง
หน้ารถยุบเข้ามาทำให้ภรรยาที่นั่งมาด้วย

เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสามขวบ

ซึ่งพบว่าเด็กหญิงวัยสามขวบที่ได้รับบาดเจ็บ

ผู้เป็นแม่นั่งร้องไห้เฝ้าลูกสาวด้วยความเป็นห่วง

จากการสอบถามพ่อแม่ของหนูน้อยคนนี้ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุอยู่กับลูกบนชั้นสองของบ้าน

จึงทำให้ฝาผนังที่ชำรุดอยู่แล้วหลุดออก
จากนั้นลูกสาวก็หงายหลังร่วงลงไปกระแทกกับพื้น

เนื่องจากศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน